ขึ้นชื่อว่าขโมยเอาทุกอย่างที่เอาไปได้

เขาตระเวนขโมยถังขยะอยู่ที่หน้าบ้าน
เอาไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
ค่ะกล้องนี้อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนี้ศูนย์เสียถังขยะนี่แหละ

ไปประมาณสองถังแล้วนะคะ
ภาพเนี่ยจับไว้ได้เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เดินไปขโมยถังขยะเป็นถังเหล็กนะ

แล้วก็เอาขึ้นรถสามล้อเครื่องขับหนีไปเลย

หลังเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจโทนัทธวุฒิศรีเสมอสารวัสสืบสวน

นำกำลังไปติดตามจับกลุ่มตัวหัวขโมยคนนี้ไว้ได้

บ้านหนองย่าม้าตำบลพระธาตุบังพวน
ทราบชื่อคือนายชัยพฤกเดชบุญอายุสามสิบสองปีค่ะ
ซึ่งตอนที่เข้าไปจับกลุ่มเขาก็มีท่าทางเหมือนคนติดยาเสพติดนะคะ
ก็เลยควบคุมตัวไปที่สพมหนองคายและตรวจปัสสาวะ

ก็เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย

นายชัยพฤกษ์ให้การบอกว่า
ตัวเองมีอาชีพตระเวนเก็บของเก่าขาย
คำว่าของเก่าเนี่ยคือเขาต้องไม่เอาแล้วนะ

แต่เขาบอกว่าตระเวนไปตามบ้านต่าง

แม้คนในบ้านจะอยู่ก็จะเข้าไปหยิบเอา

อันนี้เรียกเก็บของเก่าขายไหม ในครั้งนี้ขโมย
ในครั้งนี้ขโมยถังขยะแบบเหล็ก
ถังเนี่ยลักษณะก็คล้ายถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะคะ

พอได้เงินมาจะเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
หาเงินได้ก็จะไปซื้อยาบ้าหมดเลย
พอเงินหมดก็ตระเวนหาของใหม่
ขโมยของใหม่แล้วก็เอาไปซื้อยาบ้าอีก

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ทั้งเรื่องของลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของยาเสพติดนะคะ